ภายในงานนะคะยังมีการสาธิตการแทงหยวก
ซึ่งเป็นศิลปะหัฐกรรมพื้นบ้านของชุมชนบางลำพูค่ะ

ไปติดตามรายงานจากคุณชดารัฐโภคัธนวัฒน์ค่ะ
ลวดลายไทยอ่อนช้อยที่สลักอย่างประนีตลงบนหยวกกล้วย

และเป็นอาชีพที่ชาวบางลำพูยังคงสืบสารมาจนถึงทุกวันนี้

ได้สืบทอดวิธีการแทงหยวกมาจากรุ่นพ่อ
ซึ่งเป็นอาชีพที่บรรพบุรุษทำกันมานานกว่าร้อยปีค่ะ
วดลายบนหยวกจะออกมาประนีตสวยงามต้องแทงหยวกด้วยความรวดเร็ว
เพราะหยวกกล้วยเป็นของสดหากทิ้งไว้ข้ามคืนจะเหี่ยวไม่สวยงามค่ะ
ของดีในชุมชนย่านนี้ยังมีขนมไทยโบราณอย่างข้าวต้มน้ำวุ้นจากชุมชนวัดสามพระยา
ดัดแปลงจากขนมบะจ่างของชาวจีนจนได้รับความนิยมค่ะ
เคล็ดลับในการทำข้าวต้มน้ำวุ้นของที่นี่นะคะอยู่ที่การนำข้าวมาห่อใบตองค่ะ
ซึ่งจะต้องห่อให้แน่นให้ภายในเม็ดข้าวนี้ไม่มีช่องว่างระหว่างกัน
เพื่อที่เมื่อนำไปต้มจนสุกแล้วนะคะ ก็จะได้รสชาติของข้าวที่เหนียวหนึบน่ารับประทานค่ะ แล้วก็พับ
เมื่อต้มข้าวห่อใบตองจนสุกแล้วนำมาแกะห่อทานคู่กับน้ำเชื่อมหอมหวานกำลังดี
ใส่เครื่องเคียงอย่างขนุนและทับทิมกรอบช่วยเพิ่มความสดชื่นในช่วงที่อากาศร้อนๆแบบนี้ได้ดีทีเดียวเลยค่ะ
คนรุ่นใหม่เนี่ยไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้รับทราบถึงตัวข้าวต้มน้ำวุ้นแล้วนะคะ
จริงแล้วทานเป็นกับ น้ำแข็งใสปกติอะค่ะ เราจะใส่เป็นเครื่องเคียงหลายๆอย่าง
ที่เรียกข้าวต้มน้ำวุ้นเนี่ยเกิดจากว่าเมื่อก่อนเนี้ยก็ทานกับวุ้นใสๆและทานกับน้ำเชื่อมหอมๆชื่นใจตามโบราณก็คน
ประเทศไทยเป็นประเทศร้อนอยู่แล้วเป็นเมืองร้อนอยู่แล้วนะคะมันก็เลยทำแบบนี้ก็อร่อย
ภายในงานสืบสารประเพณีลอยกระทง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สวนสันติชัยประการ
ยังมีการสาธิตประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติ เครื่องแขวนและการร้อยมาลัยดอกไม้
รวมทั้งนำขนมไทยโบราณต่างๆเช่นลูกชุบมาไว้ให้ชิมกันด้วยค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน